และปิดท้ายนะครับต้องช่วยชมช่วยเชียร์กับวอเล็กบอลรุ่นไม่เกินสิบแปดปี
ชิงแชมป์เอเชียนะพรุ่งนี้ไทยจะแข่งขันเจอกับออสเตรเลียนะครับ
ส่วนญี่ปุ่นนั้นผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมไปแล้วครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเจองานไม่ได้หนักเท่าไหร่นะครับ
โดยนัดนี้เจอกับทางซามัวเป็นเกมนัดที่สองครับในกลุ่ม บี ชุดขาวนะครับญี่ปุ่น
ซามัวนี่มีผู้เล่นแค่เจ็ดคนเนื่องจากว่าอีกห้าคนวีซ่าไม่ผ่านนะครับ
เดินทางมาแข่งไม่ได้ก็ถือว่าสภาพทีมนั้นไม่พร้อมแล้วก็
ทีมเป็นรองญี่ปุ่นเยอะนะครับญี่ปุ่นก็เสิร์ฟตบแน่นอนกว่านะครับ
ขาดลอยเลยครับ ยี่สิบห้าต่อสาม เซตสอง ซามัวก็เริ่มจับทางญี่ปุ่นได้
แต่สุดท้ายญี่ปุ่นก็ยังชนะไปอีกนะครับ ยี่สิบห้า สิบห้า
แล้วเซตสามก็ชนะไปอีก ยี่สิบห้าต่อสาม นะครับ
ชนะสามเซตรวดคว้าชัยสองนัดเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย
ส่วนนิวซีแลนด์นะครับจะพบซามัววันพรุ่งนี้
เพื่อแย่งกันเข้ารอบเป็นอันดับสองของกลุ่มครับ